คุณผู้ชมมาดูปฏิบัติการไล่ล่าเหมือนกับดูหนังเลยค่ะ
หนีข้ามสามอำเภอเพราะหนีเธอคุณตำรวจ
เดี๋ยวดูปฏิบัติการไล่ล่ากันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมเห็นเห็นรถคันนี้ใช่ไหมคะที่วงสีแดงเนี่ยดูสิ ครับ
คือหนีด่านมาเป็นช่วงที่ตำรวจสพวิเชียนบุรีเขาขับรถนะ

คือรถคันนี้เขาก็หนีไปทางสามแยกวิเชียรบุรี
เข้าตำบลผู้เตยเจ้าหน้าที่สภวิเชียรบุรีก็เลยวอแจ้งอะค่ะ
ให้ตำรวจสพพุเตยตั้งด่านเลยให้สกัดจับ
แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมจอดนะคะยังแหกด่านอีก
หนีไปทางอำเภอศรีเทพมุ่งหน้าไปยังอำเภอชัยบาดานที่ลบบุรี
โอ้โหหนีข้ามสามอำเภอคุณผู้ชมแล้วตอนที่หลบหนีเนี่ยนะ
รถตำรวจของสพวิเชียนบุรีขับตามไปตลอดทางเลย
พอถึงจุดที่ไม่มีบ้านคนตอนนั้นตำรวจตัดสินใจยิงยางรถ
ยิงจนรถน้ำแข็งเนี่ยขับต่อไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะไปรวบตัวนายคนนี้มา
คือนายบุญหลายพรมดีอายุห้าสิบปีตอนไปจับตัวนะคุณผู้ชม
ยังมีอาการเหมือนคนแบบเมาเหล้าเมายาบ้าอยู่เลยอะค่ะ
แล้วทีนี้ตำรวจก็ตรวจค้นในร่างกายในกระเป๋าไปเจอจริง
ยาบ้าแปดเม็ดเอาตัวไปตรวจชีด้วยก็เจอค่ะปรากฏว่าปัสสาวะสีม่วง
ทีนี้ก็ต้องแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อเสพ
และข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งในขณะขับรถ
แล้วก็คุมตัวนายคนนี้เนี่ยนายบุญหลายเนี่ยนะ
ส่งให้พนักงานสอบสวนสพวิเชียรบุรีดำเนินคดีต่อไปนะคะ